ไม่หมดค่ะอีกหนึ่งคดีเรื่องของการหลอกลวงก็คือ

จริงผู้เสียหายกรณีนี้มีเยอะนะ

คือมาแจ้งความบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะ
คือข้าวกล่องที่เธอไปทำสัญญาว่าจะส่งข้าวกล่องให้
ตอนนี้ทางด้านคนที่มาทำสัญญากับเธอ

แล้วเข้ากล่องมันเป็นหมื่นมันก็เน่าอะ
เข้ากล่อง หนึ่งหมื่น กล่องต่อวัน
น้ำดื่ม หนึ่งหมื่น ขวดต่อวัน
แล้วก็ไข่ต้มอีก สามหมื่น ฟองต่อวัน

โอ้โหลงทุนเยอะนะคุณเป็นล้านล้านในการทำข้าวกล่องแบบนี้
ใช่ค่ะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ซื้ออุปกรณ์ในการทำเข้ากล่อง
แต่ท้ายที่สุดแล้วดูสิมันเสียไปหมดเลย
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเข้ากล่องกลายเป็นคดีใหญ่ได้

แล้วทีนี้มันก็มีเรื่องของการหลอกลวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้นะตำรวจสภพญาแมนอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะคะ

เพราะว่าเขามีข้อมูลมาบอกว่าไอ้ข้าวกล่องนี้
จะไปส่งให้กับโรงงานในจังหวัดพิศนุโลก
อันนี้ตามที่คุณธนิสรกุยแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดอุตราดิษฐ์เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ถูกมิจฉาชีพมาหลอกลวง
และบอกจะให้เอาเข้ากล่องไปส่งที่โรงงาน
ในพื้นที่ของวังกะพีอุตรดิษฐ
นั่นก็คือบริษัทไทยแอโร่จำกัด
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่บริษัทไทยแอโรจำกัดไปที่โรงงานเลย
ไปดูซิว่าที่นั่นมีร้านข้าวขายไหม
จำเป็นไหมต้องเอาเข้ากล่องไปส่งเป็นหมื่น

ทีนี้ไปตรวจสอบดูนะ ปรากฏว่ามีพนักงานน่ะ สี่พัน กว่าคน
แล้วที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ

เพียงพอกับพนักงานทุกคนไม่เห็นต้องสั่งข้าวกล่องจากข้างนอกเลย
มีร้านอาหาร สิบหก ร้าน มีบริการข้าวฟรีน้ำฟรี
มีการจำหน่ายกับข้าวหนึ่งอย่างสิบกว่าบาทเอง

นี่ค่ะคุณผู้ชมพอรู้แบบนี้แล้ว
แปลว่าอะไรโรงงานที่พิศนุโลก
คือเขาก็ไม่ได้รับเข้ากล่องไม่ได้จะต้องการเข้ากล่อง

เขาไม่ได้เป็นโรงงานที่สั่งเข้ากล่องเลย
อันนี้เป็นทีมแรกของตำรวจ

อีกทีมไปบ้านของผู้ถูกกล่าวหา

ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสองคนไปที่บ้าน

เพราะว่ามันมีการแจ้งข้อกล่าวหาช่อโกงไงคะ

นางธนิตาจันอิ่มเป็นคนชวน
เป็นคนชวนอีกคนนึงเนี่ยก็คือนางสาวกันหาไทย
สุขใสเป็นผู้ทำสัญญา
วิธีการของสองคนนี้น่าจะเป็นแบบนี้ครับคุณครับ

บอกว่าวิธีการแรกคือนางธนิตาจะชักชวน

อยากได้น้ำดื่มทำไหมทำส่งไหม
เหยื่อก็หลงเชื่อแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำส่ง
แต่ทีนี้แหละพอจะทำส่ง
ต้องมีเงินประกันสักแสนกว่าบาท
คือเป็นเงินประกันหรือว่าเงินสัมปทานนั่นเองอืม
ต้องวางเงินเอาไว้ก่อนว่าเธอจะทำข้าวกล่องส่งฉันได้จริง
วันละหนึ่งหมื่นกล่องจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้แบบนี้นะ

ก็จะเป็นหน้าที่ของนางสาวกัณฑไทยสุขใส
เป็นผู้ทำสัญญาแล้วก็คอยตรวจดูซิ
ว่าเหยื่อผู้เสียหายทำเข้ากล่องส่งส่งตรงเวลาหรือเปล่า

ถ้าไม่ครบเมื่อไหร่ตามสัญญาเมื่อนั้นนะ
โอ้โหจัดการทันทีให้เสียค่าปรับ
ใช่แล้วก็ค่าปรับเนี่ยสามแสนห้าหมื่นบาทแบบนี้นะคะ
หรือว่าไม่รับเข้ากล่องเลยทำให้เข้ากล่องก็บูดเน่าเสียแบบนี้
ใช่และทีนี้เมื่อวานการตรวจค้นบ้านของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอเส้นทางการโอนเงินมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็มีการสอบปากคำสามชั่วโมง
ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่ขอให้ปากคำใด
ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
เขาก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาทำถูกต้อง
ตามสัญญาการว่าจ้างทำเข้ากล่อง

รวมถึงบอกด้วยนะคะว่าจะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายนางธนิสร
ที่เป็นคนทำข้าวกล่องเนี่ยเพราะว่าทำผิดสัญญา
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาช่อโกง
แล้วก็ปล่อยตัวทั้งสองคนไป
แต่ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติของนางธนิตา

ปรากฏว่าเคยมีประวัติครอบครองยาเสพติด
แล้วก็ยังมีคดีช่อกงในพื้นที่อีกหลายคดีเลยนะคะ
ดังนั้นตำรวจก็เลยฝากบอกมาเลยค่ะ
หน้าจอนี่แหละบอกว่าอยากให้ผู้เสียหาย
ที่เคยถูกทั้งสองคนนี้ช่อโกง

หลังจากที่มีการไปสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหาแล้ว

ส่วนกรณีมีผู้เสียหายบรายอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นั้นต้องขอเวลาในการตรวจสอบ
หากพบเพิ่มเติมและเข้าข่ายว่าช่อกงประชาชนก็จะดำเนินการต่อไป
คดีนี้เป็นคดีที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสนใจด้วยนะ

และผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าผู้ต้องหามีคดีเก่ามาก
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วยเกรงว่าจะหลบหนีหรือไม่

เพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนดำเนินการเตรียมจับกลุ่มได้

แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะพอตำรวจเขาใช้เวลาในการสอบปากคำอย่างที่บอกคือสามชั่วโมง
ระหว่างที่สอบปากคำอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคือมีผู้เสียหายอีกคนนึง
คือนางสาวนพัศวรรณยิ้มเจริญก็มาที่สพพญาแมนเลยค่ะ

เล่าให้ฟังด้วยว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เธอสูญเสียคุณพ่อ
เพราะว่าอะไรคุณพ่อทำสัญญาทำเข้ากล่อง
กับทางนางสาวกัณฑไทยเหมือนกันนะ

คือซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำอาหารจากนางสาวกัณฑไทย
รวมแล้วคุณผู้ชมเป็นเงินสามล้านบาทนะคะ
แล้วพอทำเข้ากล่องส่งก็ไม่มีการรับเข้ากล่องไป

โดยเขาอ้างแบบนี้บอกว่าข้าวมันแฉะ

แล้วคุณพ่อคุณพ่อก็เครียดมากอายุเยอะแล้ว
มีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะคะเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
ก็เลยเครียดจนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะ
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายรายนี้เธอก็บอกว่าดีใจนะ

แล้วตัวเธอพร้อมจะเป็นพยานให้กับคดีนี้เต็มที่

ก็คือนางปริยาอ่อนอ่วมน้อยอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวตำบลท่ามะเฟืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตราดิษฐ

ด้วยการมาสั่งน้ำส้มวันละ หนึ่งพัน แก้ว
รับน้ำส้มไปแล้วอ้างว่าไม่ได้มาตรฐาน
ทยอยมาแจ้งความกันเรื่อยนะครับ
เรื่องนี้นายอาชียะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เกาะติดติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
และประกาศให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวง

มีการหลอกผู้เสียหายมาแล้วหลายต่อหลายคน
อกจากนี้ชมรมยังพบว่ากลุ่มที่หลอกลวง

เอาตรงก็คือเป็นตำรวจมาช่วยเหลือ
และได้รับส่วนแบ่งจากค่าปรับที่เป็นเงิน
โดยมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ
แล้วให้ตำรวจไปบอกเหยื่อว่าเหยื่อทำผิดสัญญาเขานะ
ทำผิดสัญญาแบบนี้ต้องชดใช้

เพื่อให้ชาวบ้านที่ถูกหลอกหวาดกลัว
ส่วนวิธีการเลือกเหยื่อของขบวนการนี้
ขั้นตอนแรกจะตรวจสอบดูว่าเหยื่อเนี่ย
มีความรู้เรื่องกฎหมายหรือไม่
ถ้ามีก็ปล่อยไป
คือถ้ามีความรู้เรื่องกฎหมายจะไม่เข้าไปยุ่ง
แต่ถ้าเหยื่อคนไหนไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
เอาล่ะจะเข้าไปหลอกลวงทันทีนะครับ
รวมถึงการพยายามเอายอดเงินสูง
ยอดสั่งสูงเป็นล้านล้านเป็นตัวล่อ
เหยื่อผลิตเยอะแล้วจะได้ส่งมอบไม่ทัน
แล้วท้ายที่สุดก็ต้องเสียค่าปรับนะครับ

โดยมีการนำประวัติของนางธนิตาหรือว่าอิ๋ว
มาเปิดเผยว่ามีคดีติดตัวอยู่สิบคดี
ช่อกงทรัพย์ปลอมเอกสาร
และคดียาเสพติดอยู่ระหว่างประกันตัวในชั้นศาล
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายอัจฉริยะที่ไลฟ์สดกันนะครับ คนสวยใจดำคนนี้ ธนิตาจันอิ่มหรือมีชื่อเล่นว่าอิ๋ว มีสามีเป็นอดีตทหาร นะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่า น้องอิ๋วผมนะครับ มีพฤติการในการฉ้อโกงต้มตุ๋นหลอกลวง นะครับ
ความเชี่ยวชาญด้านคุณไสย เพราะมีเพื่อนเป็นหมอเขมร
สามารถเสกท้องให้ตัวเอง
ท้องโตได้ ท้องยุบได้โดยไม่มีการคลอดลูก
เกี่ยวกับของน้องอิ๋วคนสวย
ต้องบอกว่ามีคดียาวเป็นหางว่าวนะครับ
ทั้งค้ายาทั้งยักยอกทั้งปลอมเอกสาร

ขณะนี้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

หากผู้ใดที่ถูกนางสาวธนิตาและก็พวกหลอกลวง
สามารถมาร้องเรียนเพิ่มเติมกับทางชมรม
หรือว่าจะไปพบตำรวจอุตรดิษฐ
เพื่อให้ดำเนินคดีเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่ามีตำรวจเข้าไปเอี่ยวหรือเปล่านั้น
เมื่อวานก็มีการไปสัมภาษณ์
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์
ผู้การ อุตรดิตถ์เนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มความสามารถและตอนนี้ยังไม่พบว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่ถ้าพบก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญานะครับ
ประเด็นคดีเข้ากล่องหมื่นกล่องยังต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับ